มากันที่ว่าที่คุณแม่คนสวยอีกหนึ่งคนของวงการบันเทิงอย่างสาวแพทย์นับประพาค่ะคุณผู้ชมค่ะ

คือเธอรับงานอย่างไม่หยุดยั้งเลย
รับงานตลอดเวลาเราเห็นว่าตอนนี้เธอท้องแก่ใกล้คลอด
เธอก็ยังรับงานก็เลยมีคนว่าว่าแบบ
ทำไมท้องแก่ขนาดนี้ถึงไม่ยอมพักบ้าง
ส่งผลกระทบต่อลูกหรือเปล่านะคะ
งานนี้ว่าที่คุณแม่สายฮาขอออกมาเคลียร์แบบชัดเลยค่ะ
เป็นว่าที่คุณแม่ที่สุดจะสตรองเลยนะคะ
สำหรับนักแสดงสาวแพทณปภา
เพราะถึงแม้จะท้องได้เจ็ดเดือนแล้ว
เจ้าตัวก็ยังคงรับงานทั่วราชอาณาจักรอย่างต่อเนื่อง
จนเกิดกระแสดราม่าตามมาว่าเธอโหมงานหนักจนเกินไป
ซึ่งอาจส่งผลกระทบกับลูกในท้องได้
ซึ่งเจ้าตัวก็ได้ออกมาชี้แจงแบบติดตลก
ว่าคนท้องไม่ได้เป็นคนพิการยังทำงานได้อยู่
และที่ทำทั้งหมดก็เพื่อเก็บเงินไว้เป็นทุนซื้อนมให้ลูกน้อย
ที่กำลังจะลืมตามาดูโลกในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า โดยทุกครั้งก่อนจะลงมือทำอะไร ได้ปรึกษาคุณหมออย่างละ
ยดแล้วค่ะ คุณแม่แข็งแรงคุณหมอเขายังไม่ห้ามเลยอะไรอย่างเงี้ยตัวคุณหมอเขายังไม่ห้ามเลยแพทย์ก็ถามคุณหมอตลอด
คุณหมอก็บอกว่าใช้ชีวิตปกติเลยค่ะคุณแม่
คือลูกก็ต้องกินนมเนาะใช่ไหม
เออนอกจากลูกกินนมแล้วที่บ้านก็ต้องกินข้าวเนอะ

ทีนี้เราก็จะรู้ตัวเองว่าเราไหวที่ตรงไหน

คนช่างเป็นห่วงก็เป็นห่วงยันสามีไปอีก
บอกอุ๊ยแต่ละแพทย์คนท้องเนอะมันไม่ได้คนพิการเนอะ
โหลฉันยังโอเคค่ะทุกคน

จะบอกว่าทุกคนต้องเป็นห่วงแบบมีสตินะ

ต้องไม่ดึงหน้าดึงอะไรกันนะคะ
เช่นวันนั้นที่ฉันใส่วิกสี

ทุกคนก็แบบเข้ามาดราม่าก่อนที่จะถามอะไรทั้งสิ้น
ไม่ควรทำสีผมเวลาท้อง

ก็เลยส่งไปบอกว่าเขาใส่วิกค่ะ

ควรทำอะไรและไม่ควรทำอะไรตอนท้อง

ทายาทคนแรกของสาวแพทย์ณปภา
เธอจะผ่าคลอดในวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ปีหน้า
ตามเลิกงามยามดีที่ได้ดูไว้ค่ะ